คุณผู้ชมครับช่วงนี้อากาศร้อนแดดที่มันร้อนน่ากลัวนะ
ผู้ชายคนหนึ่งไปหาปลาคุณผู้ชมแล้วหายไปเลย
แต่เขาสันนิษฐานแบบนี้พอไปหาปลาช่วงกลางวัน
เขาร้อนเขาถอดเสื้อสุดท้ายเหมือนเขาจะเป็นลม
แล้วเขาไปนั่งพักคุณผู้ชมแล้วเขาก็เป็นลมไปเลย
แล้วถูกแดดเผาจนผิวหนังไหม้เกรียมแบบนี้

ไม่ใช่ไฟนะแต่มันคือแดดเผาเขา
เพราะว่าเขาเสียชีวิตมาสามวัน
นี่ไหม้เกียมเป็นตอตะโกแบบนี้คือแดดนะครับ
คุณผู้ชมไปเจอศพของนายสุชาติบุญเลิศอายุห้าสิบเอ็ดปี
โอ้โหสภาพเขามันไหม้ไปหมดเลยแดดเผาจนเกรียมครับ
ข้างตัวก็ไปเจอย่ามนะฮะมันมีปลาเน่าตายหนอนขึ้นแล้วอะ

ทีนี้น้องสาวผู้ตายชื่อว่านางละเมียดอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าพี่ชายมีอาชีพเป็นคนหาปลา
ก่อนเกิดเหตุพี่ชายหายไปสามวันญาติช่วยออกไปตามหา
แต่สุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพแบบนี้

คือพี่เขาเนี่ยไม่มีโรคประจำตัวแต่คาดว่า
พอไปหาปลากลางวันแดดมันร้อน
พี่ก็เลยถอดเสื้อแล้วก็ไปนั่งใต้ต้นไม้
แต่เหมือนเป็นลมแดดเป็นลมไป

แดดแผดเผาจนเสียชีวิตแบบนี้ครับ
อ๋อหายบ่อย ใช่แล้วเขาก็เดินกลับบ้านได้ แต่วันนี้หนูผิดปกติเขาไม่เห็นเดินออกจากบ้าน ๆอ๋อ ดีลูกชายก็บอกว่าพ่อไม่อยู่บ้าน ผู้ตาย น้องคาดว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรอะ น่าจะร้อนแล้วเป็นลมอะ แต่สุดท้ายเดี๋ยวต้องนำศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีก

ช่วงนี้ใครที่ออกไปกลางแจ้งระวังแดดด้วยแล้วกัน